ดูข่าวที่วันนี้พี่ใหญ่ของรัฐบาลอย่างบิ๊กป้อมเนี่ยน้อยอกน้อยใจเหมือนกันนะครับ
วันนี้เนี่ยเขามีการทำพิธีต้อนรับรัฐมนตรีกลาโหมจากอินโดนีเซีย
เยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ หลังจากโผเข้ากอดกันเรียบร้อยแล้ว
ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน บอกว่าตัวเองถูกขู่ฆ่า ค่ะ
นักข่าวถามต่อว่าใครฆ่ารู้หรือ เปล่ารู้ตัวไหมก็จากโซเชียล ค่ะ
แต่ไม่ระบุนะครับว่าโซเชียลจากแหล่งไหนจะจาก เฟซบุ๊ก จาก ไลน์ หรืออย่างไร
แล้วก็บอกเหมือนกันว่าทำเพื่อบ้านเมืองมาโดยตลอดมาถูกขู่ฆ่าแบบนี้
น้อยอกน้อยใจเหมือนกันนักข่าวก็เลยต้องไปถามต่อกับผู้บัญชาการทหารบก
ยอมรับว่าเรื่องนี้มีความเป็นไปได้เพราะแม้แต่พลเอกประยุทธ์เอง
ก็เจอเหมือนกันนะครับ นี่คือบรรยากาศในช่วงที่นักข่าวได้มีโอกาสสอบถาม
นะครับโดยระหว่างที่พูดคุยกันสัมภาษณ์กันเนี่ย
แต่จะเป็นใครนั้นนักข่าวก็ไปดูกันเอาสิไปดูกันเองไปตรวจสอบกันเอาเอง
โดยบอกว่าเรื่องนี้นะครับน้อยอกน้อยใจเหมือนกันที่ผ่านมา
ก็ทำเพื่อบ้านเมืองมาโดยตลอดแต่ว่ามาเจอแบบนี้

ไม่รู้สื่อมวลชนต้องไปช่วยกันตรวจสอบครับ
ลองไปฟังความน้อยอกน้อยใจในวันนี้ของบิ๊กป้อมครับ
ยนว่าจะฆ่าท่านใครอะ แก ใครพวกการเมืองหรือว่าพวกคนที่ อ่าหนูยังไม่เห็น ไม่รู้ไปดูสิ

ฮะอันนี้ส่งกันต่อต่อ ไหนวะ ในโซเชียลนะ เต็มไปหมดอะ ทำไมอะทำไมต้องเล็ง
ไม่รู้สิเพราะอะไรอะ เขาเขียนเห
เขาเขียนเหตุผลไหมคะว่าที่ทำอะไรว่า

ไปดูไปดู อาจจะเป็นหัวขบวนในรัฐบาลอะไร ไม่รู้
หวั่นไหวหรือว่าไม่หวั่นไหวแต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับ

เรื่องนี้เนี่ยจริงเท็จยังไงบ้าง
เพราะว่าพอพูดถึงความมั่นคงความปลอดภัยของคนในรัฐบาลเอง

ในฐานะพบทบก็ยอมรับว่าเรื่องดังกล่าวนั้นมีเค้าโครงความเป็นไปได้

เพราะแม้แต่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.
ก็ถูกโพสต์ข้อความข่มขู่ลักษณะดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกัน
นักข่าวก็ถามต่อว่าเอ๊ะที่บอกว่ามีข้อมูลว่า
คนที่โพสต์เนี่ยเป็นพนักงานในห้าง
ซึ่งขายเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆ เหล่านี้เนี่ยจริงหรือเปล่า
ท่านก็ยอมรับนะครับบอกว่าตรงนี้ถ้าหากว่ามีประเด็นมา
ก็จะต้องคุมเข้มเรื่องของความปลอดภัย

แต่ว่าอย่างไรก็ตามมั่นใจว่าที่ผ่านมาก็ดูแลความปลอดภัยของผู้นำอยู่แล้ว
แล้วก็จะต้องวางมาตรการในการเข้มงวดมากยิ่งขึ้น
หากพบว่าเป็นการข่มขู่ที่ล่วงเกินแล้วก็ทำผิดกฎหมาย
จะดำเนินการตามกฎหมาย
ส่วนกรณีของพลเอกประวิตรที่ตกเป็นเป้าการโจมตีเนี่ยนะครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าส่วนหนึ่งพลเอกประวิตรนั้นเปรียบเสมือนกับพี่ใหญ่ของรัฐบาล
แล้วก็เป็นหัวใจของความมั่นคงนั่นเองนะครับ